คดีประวัติศาสตร์ที่ผู้ต้องหาวางแผนฆาตกรรมต่อเนื่องแปดปี
ประโยคนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้ถือเป็นคดีที่สำคัญนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กก็มีการแถลงถึงคดีนี้ค่ะ

ก็แถลงถึงคดีของแอมสายนายวางยาฆ่าเจ้าหนี้ สิบห้า คดี
ในพื้นที่ แปด จังหวัด เริ่มตั้งแต่ปี ห้าแปด ต่อเนื่องถึงปี หกหก
เสียชีวิต สิบสี่ ราย รอดชีวิต หนึ่ง คน
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับแอมเพราะว่าเป็นเหมือนกับเจ้าหนี้เงินกู้
เป็นในหน้าขายรถมือสองแล้วก็เป็นลูกวงแชร์
จากการสอบพยานโอ้โหตำรวจเขาทำงานกันเข้มข้นมากคุณผู้ชม
ถึงแม้อาจจะช่วงหลังไม่ได้เป็นข่าวทุกวันแต่สอบพยานไปแล้วเก้าร้อยกว่าปาก
มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อย หน้า รวบรวม สาม เดือนกว่าค่ะ
สรุปสำนวนดำเนินคดี สิบห้า คดีอย่างความผิดพยายามฆ่าผู้อื่น
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเรื่องของการชิงทรัพย์ปลอมปนอาหารยาให้ผู้อื่นเสพ
รวมแล้วเนี่ยกว่า เจ็ดสิบห้า ข้อหา แล้วก็ดำเนินคดีกับบุคคลใกล้ชิด สอง รายที่มีส่วน
เกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานก็คืออดีตสามีของแอมพันตำรวจโทวิทูล
และนางสาวธันนิชาทนายความส่วนตัวดำเนินคดีฐานช่วยผู้อื่นมิต้องรับ
หรือรับโทษน้อยลงแล้วก็ทำลายหลักฐาน
เรื่องนี้รองโจ๊กบอกนะคะว่าคดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่มี
ที่ผู้ต้องหาวางแผนฆาตกรรมต่อเนื่องยาวนานกว่าแปดปี
วางยาพิษให้เหยื่อกินจนตายลักษณะเหมือนกับการเจ็บป่วย
แล้วก็หัวใจล้มเหลวภาวะการทำงานของหัวใจล้มเหลว
ญาติจะได้ไม่สงสัยแล้วก็เอาทรัพย์สินจากเหยื่อ
หรือว่าเป็นการล้างหนี้ที่เคยยืมกันมา
แอมเนี่ยสภาพจิตปกติดีทุกอย่างนะซึ่งเงื่อนไขตามกฎหมาย
ที่จะงดเว้นโทษเกี่ยวกับกรณีผู้หญิงตั้งคัน
จะงดเว้นโทษแต่ว่าแอมแท้งไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขข้างต้น ดังนั้นข้อหาที่ส่งฟ้องสูงสุด
ก็คือถึงขั้นประหารชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย สำนวนทั้งสิบห้าคดี
ก็ทยอยส่งให้อัยการแล้วนะคะ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ
ในหน้าข่าวที่เราก็ตามกันมาต่อเนื่องเลยนะคะ อืม